ไปเข้า ห้องขังที่สภเมืองนครปฐม แล้วปรากฏว่า สิบเวร ที่เข้าที่เข้าเวรอยู่ เขาขอคนละหกพัน ครับ
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าย้ายไปอยู่ที่เอ่อคุก เรือนจำนครปฐมเออก็จะได้อยู่ดีกินอร่อย มีคนซักผ้าให้อาหารสามมื้อ เออ
ทีนี้ภรรยาทุกคนก็อยากให้สามี อยู่สบาย ก็เสียไปแล้วคนละหกพัน
จากนั้นก็ไม่ได้อยู่ที่นครปฐม ทราบข่าวว่าไปอยู่ที่สมุทรสงคราม
พอมาอยู่ที่หมกสงครามก็ทางภรรยาของ ตำรวจทั้งห้านายเนี้ยก็ไปทวงถาม ว่าเงินที่เก็บไปอะ
ให้โอนไปให้ที่ทางสมุทรสงครามอืมปรากฏว่ารับปากแล้วจะโอน แต่ก็ไม่โอนสักที
เท่ากับว่าเจ้าหน้าที่ที่สมุทรสงครามก็ไม่ได้เงินก้อนนี้ด้วย
ไม่ได้เงินก้อนนี้ แล้วทางทางภรรยาของตำรวจทั้งห้านายเนี่ยก็อยากจะขอความเป็นธรรม
ขอเงินก้อนนี้คืนในเมื่อไม่ได้อยู่ตามตามที่พูดกันไว้ตกลงกันไว้
ไม่ต้องจ่ายจริงๆไม่ต้องจ่ายละเงินเนี้ย
ทีนี้เขาเรียกว่าถ้าเกิดว่าอยากจะให้สามีเอ่อสามีอยู่ดีกินอร่อยอย่างเงี้ย
มีคนรับใช้ซักผ้าให้อาหารตามมื้อให้ทางภรรยาก็อยากให้สามีอยู่สบาย

ตอนจ่ายนี่คือเป็นการแบบว่าให้เป็นเงินสดเท่านั้นหรือว่าเป็นการโอนเงินครับ
โอนเงินเข้าไปเอ้ยเงินสดเงินสดเงินสดให้อ่าให้เงินสดเป็นเงินสดไปไม่มี
ไปเสร็จก็ไม่กล้าออกครับเพราะว่าทางนี้ก็รู้อยู่

ก็เหมือนอยู่กับคนพวกคุมขังธรรมดาเหมือนกันทุกคน
ก็ไม่มีคนซักผ้าไม่มีข้าวกินอาหารเหมือนกัน
แล้วตอนนี้คือแบบเดินไปทวงที่หน้าห้องห้องขังไหมครับสิบเวรคนนี้บอก
ภรรยาเขารวมตัวไปทวงเอาคืนคืนมา
ครับไปทวงแล้วก็โทรไปทวงแต่ก็รับปากว่าจะให้แต่ก็ไม่ได้

อยู่นครปฐมฮะอยู่นครปฐมนี่ฮะ นานแล้ว
แบบนี้มากี่ครั้งแล้วพอจะรู้ไหม ก็ส่ง
ผมไม่ทราบเรื่องนี้ก็คือมาเจอกับตัวเอง
ญาติของตัวเองก็เพิ่งจะรู้นี่แหละว่ามีมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
เขาโทรมาว่าได้เบอร์มาจากทางทางพี่เขาว่า
พอวันที่จะต้องไป วันที่จะขึ้นศาลเนี่ย
ทีนี้ เขาจะต้องเข้าเรือนจำเขาก็เลยบอกว่า
ถ้าอยากจะแบบเออถ้าแบบสั่งอาหารให้เป็นเดือนอย่างเงี้ย
ก็คือจะสะดวกแบบว่าเขาก็จะได้แบบ
ไม่ต้องแบบซื้อหาอะไรอย่างนี้
ให้แบบญาติก็เป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ย
กลัวจะแบบไม่มีกินอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก็เลยแบบว่าโอนค่าอาหารไป
เขาบอกค่าอาหารมื้อละสองร้อยวันละสองร้อยหก
เดือนหนึ่งก็หกพันแล้วก็รวมค่าเสื้อผ้าค่า
ค่าเช็ดตัวค่าอะไรจิปาถะอีกพันหนึ่ง
ก็คือเป็นเจ็ดพัน ต่อเอ่อต่อณครั้งนั้น ต่อเดือนนะคะ

เราก็เลยว่าเอา แล้วแบบ

แล้วแล้วก็แบบ โอนไปให้เขาบอกต้องประมาณก่อนสองทุ่มนะ
อะไรเงี้ยเพราะเขาจะได้จัดการอะไรให้เรียบร้อยอะไรเงี้ยเลยนะ
ตอนนั้นก็เลยโอนไปเลย
มีค่ะก็คืออย่างน้อยอันดับแรกเลยคือเงินเราเถอะอะไรอย่างเงี้ย

แล้วก็ก็ให้เป็นกระบวนการทางกฎหมายไป